เรื่องนี้คุณผู้ชมอยากให้ตั้งใจฟังดีเลยนะคะ

ค้ำประกันกู้เงินให้กับคนที่เราคิดว่าเราไว้ใจ

หรือว่าเรามั่นใจว่าเออเขาไม่หนีเราหรอก

แล้วสุดท้ายเขาหนีตลอด
ล่าสุดเป็นเคสของคุณครูคนนึงนะคะ

ต้องมานั่งจ่ายหนี้หลักแสนแทนครูรุ่นพี่ที่ขอ
ให้เป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้เงินทุนวิจัย

เป็นประเด็นดราม่าที่ตอนนี้แชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียแล้วนะคะ
ผู้เสียหายคือครูพรเทพเลี้ยงสอนค่ะ
เขาเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ตัดเพาะเลยบอกว่าไม่น่าเลยจริงไม่น่าเสียใจไว้ใจเลย
เขาไปเป็นคนค้ำประกันเงินทุนวิจัยให้กับครูรุ่นพี่คนหนึ่ง
กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วไอ้หนี้ก้อนโตเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสี่บาทเนี่ย
เกือบแสนนึงเขาต้องแบกคนเดียวทั้งหมด
เราก็ไปคุยกับครูพรเทพว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไง
ครูเล่าแบบนี้ค่ะ สามสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นานแล้วนะ
อาจารย์คนนี้เขาจะต้องทำวิจัยเพื่อขอรับตำแหน่งทางวิชาการ
มันก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นธรรมเนียมทุกที่ไหมนะคะ
เขาบอกมันเป็นธรรมเนียมที่อาจารย์ในสาขาเดียวกันต้องเซ็นค้ำประกันให้กันไปมาอยู่แล้ว
ทีนี้พอครูรายนี้ได้เงินมาปุ๊บก็ทำวิจัยตามปกติค่ะ
ส่งความคืบหน้าให้กรรมการมาโดยตลอดก็ไม่ได้มีท่าทีจะหนีไปไหนยังไงเลย
จนครบหนึ่งปีอ้าวอยู่ครูรุ่นพี่รายนี้หยุดงาน วัน หายไป เลย
วันที่หนึ่งไม่มาทำงานวันที่สองไม่มาทำงานเอ๊ะ
หยุดแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุยไม่ได้บอกใครถามใครก็ไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน
สถาบันเริ่มไม่ได้รับความคืบหน้าจากงานวิจัยแล้วสุดท้ายครูรายนี้ถูกไล่ออกจากราชการ
แล้วก็โดนเรียกคืนเงินจากผู้ค้ำค่ะเพราะว่าตามเจ้าตัวไม่ได้ไงใช่
ครูพรเทพก็เลยรับเต็มเต็มเลยเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสี่บาทแล้วหลังจากนั้นโอ้โห
เรื่องเริ่มแดงมาเรื่อยได้ยินมาว่าครูรุ่นพี่รายเนี้ยที่ชิ่งเงินเข้าไปเนี่ย
ไปเที่ยวยืมเงินหลายคนอ้างว่าจะไปต่อระดับปริญญาเอกบ้างล่ะ
อ้างเรื่องของงานวิชาการต่างนานาแล้วก็หายเงียบไปเหมือนที่เขาโดนเด๊ะเลย
มูลค่าเนี่ยสูงอยู่เหมือนกันครูพรเทพบอกเลยนะคะว่าที่ออกมาโพสต์เนี่ย
เขาก็ไม่ได้อยากจะว่าใครหรอกนะเขาก็โทษตัวเองนี่แหละว่าเขาไว้ใจเอง
ซึ่งเมื่อวานนี้จ่ายหนี้ไปแล้วหนึ่งงวด สองหมื่น บาท อยากจะวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่า
ช่วยแก้ไขกฎระเบียบหน่อยได้ไหม ว่าคนที่ค้ำที่ว่าเป็นหน่วยงานในสังกัดเนี่ยอืม
จะต้องไม่ถูกโยนภาระในการค้ำประกันแบบนี้เพราะถึงเวลาเกิดเหตุมันเดือดร้อน
ไปกันใหญ่ว่าเป็นเรื่องครูกับลูกศิษย์แต่จริงแล้วมันไม่ใช่
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็น่าจะเข้าใจใช่ไหมครับ

ครอบครัวผมก็มีผมมีลูกสองคน

ผมก็อุ้มไว้ทั้งหมดเลยดูแลทั้งหมดเลย

ผมก็คิดว่าผมผมบอกเลยว่าผมไม่เคยหนี
ผมยังมีแรงอยู่ผมน่าจะทำได้
อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบนิดนึงนะคะ

ว่าถ้าเกิดคุณครูจะมีการกู้เงินทุนวิจัย

เดียวกันสังกัดเดียวกันต้องเซ็นคำให้กันไปมา
อันนี้เนี่ยจริงไหมมันเป็นกฎออกมาเลยหรือเปล่า

เออนะคะเดี๋ยวลองตรวจสอบดูแล้วกัน